พี่สวัยนักข่าวพัทธลุงเขาเจออายการบอย

มาแล้วมารายงานตัวแล้วจริง
แต่ว่าก่อนจะมาเนี่ยนะครับเพื่อนพี่น้องที่ที่พัทธลุง

ในโอกาสที่ว่าที่ อายการพงพิพัฒน์
จังหวัด อีกไม่กี่วันนี้ข้างหน้านี้นะครับ

น้องแล้วก็ แล้วก็ มาให้กำลังใจด้วยหลายๆเรื่องนะครับก็ขอให้ประสบความ
ในทุกด้านนะครับ

คนคนหนึ่งในมุมไหนอะใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะ นี่เพื่อน ค่ะ
สำนักงานอายการภาคเก้าก็มามอบพวงมาลัยให้กับนายพงศ
พิพัฒน์เกิดเทพหรืออัยการบอยท่านเป็นอัยการประจำจังหวัดเป็น
อายการจังหวัดประจำสำนักงานอายการสูงสุดจังหวัดสงขลา
หลังจากมีคำสั่งให้ไปประจำที่ สำนักงานคดีค้ามนุษย์ เริ่มเลยค่ะ
สำนักงานอัยการสูงสุดแจ้งวัฒนะ ในคลิปก็มีเพื่อนร่วมงานมา
แสดงความยินดีกับอายการว่าอ้าวยินดีเรื่องอะไรอะ คืออายการ
บอยเขามีรายชื่อเข้าร่วมการอบรมนักบริหารงานยุติธรรมระดับ
สูง หลักสูตรการอบรมอัยการจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้ ซึ่ง
หลักสุดนี้คุณผู้ชมครับก็เตรียมขึ้นไปเป็นผู้บริหาร
แหละหลักสูตรนี้เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างความเป็นผู้นำ
มีดราม่าอีกมีดราม่ามีคำถามว่าเอ้าแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า
แล้วตอนนี้อายการบอยถูกตรวจสอบคดีเสียแป้งร้องเรียนอยู่เนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับพอรู้ว่าอายการบอยมาแล้ว
มารายงานตัวแล้วก็ไปสิครับไปที่สำนักงานอัยการสูงสุด
หลังจากรู้ว่าอายการบอยมารายงานตัวแล้วนี่
ไปที่สำนักงานคดีค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
นักข่าวอายการบอยเข้ามาแล้วมารายงานตัวตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
ทีมข่าวก็พยายามโทรศัพท์ไปหาอายการบอยครับ
จะสอบถามข้อมูลอยากจะให้ชี้แจงเรื่องที่ถูกพาดพิง
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ฮะ